มาเรื่องนี้กันบ้างนะครับโอ้โหแม่ค้าขายขนมหวานที่ประจวบ ร้องไห้ทุกวัน ลูกหายเจ้าตัวนี้แหละ กาฟิลมันหายไปแต่ตอนนี้ได้เจอแล้วนะแต่จะเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า ค่ะ ทำไม อะ เอ้า เฮ้ยเพราะ ว่า
นางเกษรคูหาทองเจ้าของนั่นแหละเขาก็เลยเอางี้ละกัน
มาเลยมาร้องไห้ที่บริเวณรูปเหมือนหลวงพ่อเปียม
แล้วก็บนบานสารกล่าวว่าลูกทุกข์เหลือเกิน
นอนก็ไม่ได้กินก็กินไม่ได้
หลวงพ่อช่วยหน่อยตามหาน้องหน่อยนะ
ขอให้น้องนะกลับมาบ้านหน่อยเถอะ

เขาบอกว่ากลับบ้านมาไม่ถึงห้านาทีเจอแล้ว
ข้างบ้านข้างบ้านที่เป็นขายแก๊สอะ
วิ่งมาบอกกับเธอบอกว่าเจอน้องกาฟิลติดอยู่บนชั้นสองของร้าน

ไปลองฟังเสียงพี่เกษรตอนเจอกาฟิลหน่อยฮะ

ทำอะไรทุกอย่างคือมันไม่มีความสุขไปหมด
มันเป็นความทุกข์ไปหมดทั้งลูกทั้งครอบครัวทั้งหมด
ก็ไม่รู้จะทำยังไงเลยมาขอพรท่านนะคะ
บอกท่านระบายความทุกข์ในใจให้ท่านฟัง
ก็กลับไปบ้านไปถึงห้านาที

ก็มีข่าวดีอะค่ะว่าเจอน้อง
เจอน้องข้างบ้านถัดไปบ้านเขาวิ่งมาบอกว่า
น้องติดอยู่บนชั้นสองของร้านแก๊สนะคะ
ฝ้าเพดานมันหลุดหลุดสองแผ่นอยู่ข้างบน
เขาก็ก้มดูเห็นกาฟิลร้องทีเดียวร้องแห้ว

เขาก็เลยวิ่งมาบอกที่บ้านนะคะ
เอาตอนตอนที่ให้สัมภาษณ์อยู่บอกตรงนะ

ไก่ต้มสามตัวมะพร้าวสามลูกและพวงมาลัยสามพวง
เพื่อทำการแก้บนเจอก็ดีแล้ว

ส่วนเรื่องของแมวเจ้ากาฟิล

แมวมันบางทีมันไม่ค่อยชอบอยู่กับที่

ผมก็เหมือนกันที่เลี้ยงแมวไว้ที่บ้านอะ

พ่อโทรมาบอกแมวหายแมวหาย

ปีนอยู่ไปอยู่บนขื่อบ้าน

ถอดที่สายจูงออกเอง

ความสนของแมว แล้วไปเจอได้ไง? จริง

มันเก่งเกินไปแล้ว ก็ดูโชคดีกันไปถ้าเกิดว่าแมวปกติคือถ้ามันหายแล้วมันกลับบ้านถูกอะ แสนรู้จริง
ก็โล่งใจไปนะยังไงก็เป็นความเชื่อแล้วกันสำหรับคนที่เขารักแมวก็จะไปบนอะไรแบบนี้

ว่าวิธีการตามหาแมวตั้งหลายวิธีซึ่งหนึ่งในวิธีนั้น ใช้ดู